พิสัยมหาสารคามยาเยอะ

โอ้โหยาบ้าระบาดที่โกสุมพิสัยเนี่ย
ฝ่ายปกครองไปเลยฮะไปที่บ้านหลังนี้เนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับโอ้เป็นวินาทีปฏิบัติการ

ไปเจอคนขายยาเสพติด
อายุสิบสี่ปีพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

สภาพเหม่อลอยให้การสับสนครับ

ขายยาบ้าจริงครับ ขายให้วัยรุ่นแถวนี้แหละ ทำไมอะทำไมเอต้อง
ขายยาบ้าอ๋อ ผมอยากได้ค่าจ้างค่าจ้างเป็นเงินหรือเปล่า
ค่าจ้างเป็นยาบ้าเหมือนกันอยากได้ยาบ้ามาเสพวันละสี่ห้าเม็ด
เนี่ยแลกกับการที่ไปเดินขายยาเนี่ยน้องเอยังเผยด้วยว่า ยาบ้า
ที่ได้มาอ๋อผมรับมาจากลุงอีกทีนึงเป็นลุงแท้ด้วยนะแต่
ก่อนผมเป็นแค่ผู้เสพตอนนี้จำหน่ายแล้วด้วย ผมเนี่ยเป็น โอ้โห
บอกลุงลุงลุง มาเดี๋ยวผมเอายาไปขายให้แต่ลุงให้ยาผมมา
ด้วยนะผมจะได้เสพแต่ละวันเนี่ย เอก็รับมาครั้งละถุง ถุง
นึงมีสองร้อยเมตรครับขายให้กับกลุ่มเพื่อนนี่แหละราคาเม็ดละห้า
บาท โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยเม็ดแดงๆเนี่ยนะยาบ้าทั้งนั้น ก็เอา
น้องเอไปตรวจปัสสาวะครับเรียบร้อยฮะม่วงฮะก็เลยส่งไปดำเนินคดี
แล้วก็ขยายผลไปยังเครือข่ายค้ายาคนแรกก็ลุงก่อนเลยลุงน้อง
เนี่ยเดี๋ยวโดนแน่จะไปจับกลุ่มมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ครับว่าน่าเป็นห่วงนะอำเภอโกสุมพิสัยที่มหาสารคามฝากเจ้าหน้า
ที่ในท้องที่ก็ปราบปรามด้วยนะฮะ